สิบสอง สิงหาคมอุดมมาศ อนงนาถเฉลิมพระชนมงคลสมัย
คำรบศัพตวัตพิพัฒน์ชัย เทพไทยเอื้อนอวยอำนวยพร
ขอพระมิ่งมาตาประชารัฐ สิริสวัสดิ์เคียงคู่พระอดิศร
ทรงปกเกตไพร่ฟ้าสถาวร ประนมกรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
มารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย

มาครบเลยคุณผู้ชมค่ะสามคนค่ะ

เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญจะเป็นคนที่สี่ค่ะ
แขกรับเชิญเป็นคนที่สี่

ทำให้วงการสั่นสะเทือนและช็อกกับชีวิตของเธอมาก
คือตั้งแต่รู้จักกับนางมาตอนนี้ต้องใช้คำว่านาง
ค่ะ นางก็ไม่เคยผู้ชาย
บทจะมีผัวมีเร็วจังเลยอะ
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยต้องบอกว่าช็อกวงการในเรื่องประกาศข่าวว่าจะแต่งงาน
นี่ไม่ค่ะอยากมีลูกซะอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าจะไปเห็นบอกจะไปขอหลวงพ่อหลวงพ่ออยากจะท้องขึ้นมาอีก อะ
ไม่ต้องพูดมากวันนี้ได้เช็คดวงแน่นอน
น้องอินสวัสดีค่ะ

จะมีผัวเพื่ออะไรพี่

ความเป็นชะนีมันไม่บังกฎบังเกิด

ไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายเลยในชีวิตที่ผ่านมา
ก็มีค่ะแต่ว่ามีเล็กๆน่ารัก

เป็นแบบมาแค่แป๊บ มา

อ้าว แล้วที่ข่าวที่เขา ก็เฉพาะผู้ชายคนนี้ค่ะ มีความพิเศษเหรอมีความพิเศษคนนี้คนเดียวเหรอ อาจารย์บอกอาจารย์งง อาจารย์ งง
ทุกวันนี้บางคนถ้าสมมุติเราศึกษาเรื่องเพศกัน
เราจะเห็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย วาย สาววาย

บางคนก็อยากมีเป็นผู้หญิง
แต่อยากมีสามีเป็นกระเทย

เท่าที่พี่ศึกษาเรื่องเพศหรือเพจเนี่ย
อย่างพี่จัดจำแนกอยู่ในประเภทไหนคะ อย่างหนู

ไม่ใช่ชอบกระเทยชอบดูเฉย

บางทีก็นะอยากเลือก อยากเป็นผู้เลือกบ้างไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนี้
อย่างพี่อิน พี่อินบอกว่าไม่กล้าลงรูปเลยเหรอตอนแรกอะ ไม่ไม่กล้ากลัว

แบบว่าแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย นานไหมกว่าตัดสินใจว่าจะลงรูป นานค่ะจนตัดสินใจ
ว่าเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่า
มีผัว ก็เลยก็เลยลงซะเลยไหน
แล้วทุกคนแอนตี้เหมือนที่เรากลัวไหม?
ไม่มีเลย ไม่มี ทุกครั้งที่ลง เห็นไหม เรากังวล
รูปกับสามียอดไลค์ถล่มทลายมาก พี่อินทำไมพี่อินพูดกับว่าสามีไม่ถนัดปากเลยอะ

ก็นี่ไงเขาพยายามทั้งผัวทั้งสามีก็สลับกันไป
พี่อินมีคนรับได้ทั้งนั้น

บอกว่าให้จับสามีถ่ายรูปด้วยบ่อย

หนูเห็นพี่มานานหนูช็อกมาก

เพราะว่าเราเห็นพี่อินมาจะเป็นแบบห้าว
เออเป็นออกแนวนักเลงนักเลง

วย ผู้หญิงสวยผู้หญิง

คือมองมองข้ามไปเลยว่า
อน คือมันเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งแบบ

กระเทยตุ๊ดเก้ง กวาง บางชะนี มันจะหมดไป อ๋อมันจะมีความรู้สึกนั้นเมื่อ ไหร่ มันก็จะหาย ไป อืมอืม ถูกถูกของเปล่า ไม่ถูกหรอกอาจารย์หนูว่าเขาถูกของ หนู เขาถูกของหนู เขาอะถูกของเรา เกรงว่าเรานี่แหละจะดีดใส่เขาดีดน้ำ

อะไรโดนจิตโดนใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีงานแต่งงาน
ก็ไม่เคยคิดฝันเหมือนกันว่าจะแบบว่าเข้าพิธี
มงคลสมรสแบบที่เขา ทำกันทำไมถึงมี
ถ้าถามจริง ๆ นะคะ จริง ๆ แล้วถ้าเป็นอินอะ
อายุขนาดนี้ก็กินอยู่ด้วยกันไปเลยก็ได้
แต่ว่าคุณพ่อเป็นครูคุณแม่เป็นครู

หลายคนก็คงสงสัยและขัดเคืองใจ

และจะขอคุยในเรื่องที่
ลูกมดกำลังขัดเคืองใจเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องอธิบายหลาย ๆ ทางหน่อยนะ
ทั้งแฟนคลับทั้งลูกมดทั้งดวง

ดวงบอกว่า ไม่รอดล่ะ เออ โอ้ ยระเบิด ไม่ได้ไม่ได้ กลับมาท้องให้ทะลุทะลวงดาวกันสักครู่ค่ะ เรื่องการเปิดโรงเรียนเจ๊ง
เปิดร้านอาหารล่ะ เปิดร้านอาหารก็เจ๊ง

มันมีอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวทำกับผัวสองคนอย่าเพิ่ง
เขาหายจากชีวิตหนูไปเลยก็ไปตามตามเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนวันหนึ่งก็ส่ง message ให้เรา ชีวิตเปลี่ยนเลย

แฟนเป็นคนแบบไหนทำไมถึงรู้สึกว่าคนนี้ไว้ใจได้

เป็นคำถามที่ยากมาก